พาไปเข้าวัดกันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวไปวัดดังในจังหวัดอ่างทองวัดนี้ค่ะ
ไปดูสถาปัตยกรรมกันหน่อยดีกว่านะคะ
เขาบอกว่าวัดแห่งนี้สร้างโบสถ์โดยใช้กระเบื้องเบนจรง
พร้อมกับมีการวาดลวดลายสัตว์ป่าหิมพานด้วยนะคะ
ไปดูที่วัดนี่เลยวัดมหานามนะคะ
ตำบลชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
มีการสร้างโบสถ์โดยใช้กระเบื้องวาดลวดลายเบนจรง

พร้อมเขียนชื่อเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ด้านล่างของภาพเป็นพื้นกระเบื้องสีขาวสวยงามมาก
ดูภาพประกอบประกอบไปนะคุณผู้ชม
เป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่ทำให้ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ได้ชมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหประทับใจมากนะคะ
เข้าใจในวัฒนธรรมเรื่องเล่าตำนานของพุทธศาสนาด้วย
พระครูวิสุทธิชัยคุณหรือว่าหลวงพ่อสะอาดสุธีโว
เจ้าอาวาสวัดมหานามก็บอกว่ากระเบื้องที่ใช้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นกระเบื้องพิเศษทนทานมีอายุการใช้งานนานหลายปี
ซึ่งดีกว่าการทาสีแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่ามาก
ดูแลรักษาก็ง่ายและยังสร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็น
ที่สำคัญดึงดูดให้เยาวชนและประชาชน
หันมาเข้าวัดทำบุญมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะสถาปัตยกรรมในวัดสวยงามแบบนี้
ก็บ่งบอกถึงอะไรหลายอย่างด้วยนะคะ
เรื่องของวัฒนธรรมบ้างเรื่องของพระพุทธศาสนา
เราได้ไปซึมซับได้ไปเรียนรู้กันอีกทางหนึ่งด้วย